นี่ถือว่าเป็นเหตุใหญ่ของวันนี้เช่นเดียวกัน

มีคนแจ้งว่ามีนักท่องเที่ยว
สาวชาวรัสเซียตกลงมาจาก

ตกใจนะคะหลังจากที่เธอตกลงมา

ตำรวจไปถึงมีคนมามุงดูกัน

ยืนอยู่ตรงระเบียงสิ่งที่เขาทำ
คือเขาชูสองนิ้วค่ะ

ที่ตำบลนาจอมเทียนสัตหีบชลบุรี

ด้านล่างของคอนโดนี่นะคะ

สภาพตอนที่ไปเจอเธอเนี่ยนอนคว่ำหน้าจมกองเลือด

นั่นคือแฟนหนุ่มของหญิงสาวที่ตกลงมา
เขาลักษณะเหมือนถือแก้ว

แอลกอฮอลหรือจะเบียร์อะไรก็แล้วแต่

แล้วก็ชูสองนิ้วให้กับคนที่อยู่ด้านล่าง
ซึ่งเขาก็น่าจะรู้ว่ามาจากเหตุการณ์ที่

เพราะแฟนสาวของเขาตกลงมานั่นเองนะคะ
ที่สำคัญสภาพของหญิงสาวชาวรัสเซียรายนี้
นอกเหนือจากใส่เสื้อยืดสีเขียวเสื้อยีนแขนยาวคลุมทับ
แต่ท่อนล่างของเขานี่เปลือยเปล่าด้วยค่ะ
จุดที่พบศพก็ตรงกับหน้าต่างห้องนอนของคนตาย
ดูตรงบริเวณหน้าต่างเนี่ยคือผ้าม่านเนี่ยเปิดเอาไว้
บานหน้าต่างก็เปิดเอาไว้ด้วย
อย่างที่บอกค่ะนี่คือแฟนนุ่มนะคะ
เมื่อสักครู่ที่เห็นตำรวจเนี่ย
พอรู้ว่าใช่จากห้องนี้แน่จะเข้าไปพูดคุย

แล้วมีบางจังหวะที่เหมือนเกิดอาการคลุ้มคลั่งนะคะ
คุณผู้ชมนี่คือจังหวะที่เขาชูสองนิ้ว
แล้วลักษณะเหมือนร้องไห้
แล้วดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์

เสร็จแล้วจังหวะตำรวจเนี่ยคือพยายามจะเข้าไป

ลองไปดูจังหวะนี้ต้องใช้ตำรวจถึงแปดนาย

เขาไม่ได้ทำอะไรแฟนสาวไม่ได้ทำร้ายแต่แฟนสาวพลัดตกลงมาเอง
แต่มันมีกล้องวงจรปิดคอนโดมุมหนึ่งคุณผู้ชมค่ะ
เป็นลักษณะว่าเห็นทางด้านหญิงสาวชาวรัสเซียรายนี้
มีการห้อยหัวคือห้อยหัวลงมา
แล้วมีแฟนเนี่ยก็คือแฟนหนุ่มคนนี้จับขาทั้งสองข้าง
ของหญิงสาวเอาไว้ก่อนจะปล่อยมือ
ทำให้ร่างของหญิงชาวรัสเซีย
ตกลงมาร่วงกระแทกพื้นจนเสียชีวิต
ตำรวจเนี่ยสอบถามพูดคุยกับเขา
แล้วกลายเป็นว่าพูดจาไม่รู้เรื่องนะคะ
มีการขออนุมัติออกหมายจับแต่ล่าสุด

นำเขาไปตรวจหาสารเสพติดแล้วไม่พบนะคะ
ก็ต้องมีการสอบปากคำเพิ่มเติมกันต่อไป
และสุดท้ายมีการปล่อยตัวชั่วคราวไปค่ะ
ภาพวงจรปิดที่ได้เห็นไปก่อนหน้านี้

นั่นคือวิธีการช่วยเหลือแฟน